ตอนนี้ภาคเอกชนก็ต้องมาลุ้นกันกับเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
เพราะว่าอยากให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วก็มีการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเร็วที่สุด
เพราะว่ายืดเยื้อจะส่งผลกระทบกับภาคเศรษฐกิจนะครับ
นายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยบอกนะครับว่า
ตอนนี้เอกชนก็ร่วมกันจับตาดูการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี สิบสาม กรกฎาคมนี้
ว่าจะสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่
เพราะว่าตอนนี้เป็นความหวังของหลายภาคส่วน
แต่ถ้ายังไม่สามารถเลือกได้ก็ยังมีกรอบเวลาตามที่กำหนดนะฮะ
คงต้องจับตาดูว่าผลของวันที่สิบสามเนี่ยเราเข้าวันใหม่แล้วจะเป็นอย่างไร
แต่เอกชนคาดหวังนะครับว่ากระบวนการต่างในสภาเนี่ยจะทำให้เกิดรัฐบาลใหม่อย่างเร็วที่สุด

ย้ำ แบบนี้ ถ้าการเมือง ล่าช้ายืด เยื้อ หรือเกิดการลงถนนมีเหตุการณ์ ความรุนแรง เกิดขึ้นจะส่ง ผลกระทบกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของ ประเทศไทย อย่าง แน่นอนครับ แต่ ผู้เดียว ก็ ห้า นะครับมาตราข้อที่ หก นะครับต่อไประเบียบวาระที่สาม ครับ
ทางด้านของนาย อิสเรศ รัตนดิลก ณ ภูเก็ต รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็บอกเหมือนกันครับว่าการเลือกตั้งประธานสภาผู้แทนราษฎร
ถ้าในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ไม่สามารถโหวตเลือกนายกได้
มันจะเกิดผลกระทบด้านความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนอย่างแน่นอน
เกิดผลกระทบกับเศรษฐกิจอย่างแน่นอน
เพราะตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจของไทยก็มีความไม่แน่นอนสูงอยู่แล้ว
แล้วมองแบบนี้นะครับว่าระบบประชาธิปไตยควรเป็นไปตามสิ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่ต้องการ
ไม่ควรให้เกิดการรวมตัวกันลงถนนหรือเกิดความรุนแรงเกิดขึ้น
ควรให้จบในสภาในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะครับ